ยังไม่ได้กลับไปสตูแต่ว่าก็ เอ่อ ค่อนข้างค่อนข้างคุ้นชินกันแล้ว หลังๆเริ่มเริ่มทำงานออนไล ใช่แล้ว
ครั้งที่แล้วเราสปอยว่าเราจะข้ามวิกมาที่บุนเดสลิก้าครับ
เอาเฉพาะ เก้า ปีหลังเนี่ยเขาเป็นแชมป์มาแล้ว เก้า สมัยติดต่อกัน
เรียกว่าเอ่อเปิดฤดูการมาเนี่ย
บายันกำลังจะเป็นทีมที่คว้าแชมป์ทันทีเลย
เป็นทีมที่อยู่บนจุดสูงสุดที่สุดของประเทศเยอรมันแล้วนะครับ

บายันมิวนิกก็ยังเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับ
โดยที่มีโบรุเซียดอสมุนตามมาอยู่ห่าง
ในในภาพรวมของบายันตอนนี้นะครับ

ในภาพรวมแล้วพวกเขาสามารถคว้าแชมป์บุนเดสติก้า
รวมกันได้ถึงสามสิบเอ็ดสมัยนะครับ
ก็คว้าไปได้แค่แปดครั้งเท่านั้นเองนะครับเห็นถึงความต่างนะครับเป็นความต่าง
ซึ่งจริงจริง เนินแบกเนี่ยเรายังแบบช่วงนี้อาจจะไม่ได้คุ้นชื่อเนาะมากนัก อ่า
เพราะว่าเหมือนหายไปจากการลุ้นแชมป์อยู่นาน
ไปไปอยู่ในบูเดฟติก้าสองครับตอนนี้ก็ อยู่อันดับสี่ครับ
คือถ้าไปดูตาราง ของบูเดสติก้าสองมันค่อนข้างขับเคี่ยวกันหนักพอสมควร
ตอนนั้นซาพอลีก็เป็นจ่าฝูงอยู่ตอนนี้ซาพอลีก็ตกมาเป็นอันดับ๒
แต่ว่าอันดับสองของซังโพลีที่เราอัดกันตอนนี้
ในเวลาที่เราอัดเนี่ยทีมที่สี่แปดแต้มเนี่ยมันคือสามทีม
แล้วก็เดินแบกเองก็แต้มสี่สิบห้าแต้มนะครับตามหลัง ไปแบบไม่เยอะ
จริงเนี่ยถ้าไปดูตารางเนี่ยอันดับเจ็ดอย่างฮัมบวกยังมีลุ้นที่จะ เลื่อนชั้นด้วยซ้ำนะครับ

ซึ่งซึ่งบุนเดฟติก้าสองครับทีมที่จะได้ขึ้นชั้นแบบอัตโนมัติเนี่ยจะมีสองทีม
ก็คือทีมแชมป์กับรองแชมป์นะครับ

นั่นเองนะครับ

นั้น โอเค เออนี่ข้อมูลนี้

ข้อมูลนี้จริงคน บอลแบบบางคนก็ไม่รู้นะ
พี่ก็ไม่ได้รู้ลึกขนาดนั้น
ในเรื่องของลีกรองต่าง
มันก็จะเป็น ข้อมูลที่เหมือนจะเหมือนจะควรรู้

จริงต้องขอบคุณฟุตบอลเมเนเจอร์ครับ
เพราะว่าผมจะคุมทีมในบูเดฟติก้าบ่อยครับ
ก็คือแบบคุมแฮลท่าเบอร์ลินคุมดอสมุนครับ
บางปีก็ ไปคุม โบคุมฮอฟเฟนฮามอะไรอย่างนี้ครับ
ของพี่ถ้าไปลีกอื่นอะอย่างยังไงก็จะคุมทีมใหญ่อยู่
หมายว่าทีมในหลีกบนอยู่ดีต่อให้เป็นทีมเล็กก็เถอะ
อย่างไปบุนเดสลีกาก็จะไปคุมซุตการ์ดอย่างเงี้ย
มันก็ไม่ได้ไปรู้เรื่องรู้ราวตรงนั้นมากนักอย่าง
อะไรอย่างงี้ ก็เลยไม่ค่อยรู้อืม
อะ กลับมาที่เรื่องราวของ บุนเดสลีกาของเรา ครับ

ถูกต้องครับ เป็นคำที่ถูกต้องที่สุดเลย
ด้วยความยิ่งใหญ่ของบายันมิวนิก
ทำให้ผมเชื่อว่าคงมีหลายคนที่คงสงสัยครับว่าทำไมบายันมิวนิก
ถึงกลายเป็นทีมที่ใหญ่ที่สุดของบุนเดฟริกา
นะครับแล้วก็กลายเป็นลีกที่แบบ
เปิดฤดูการมาก็แย่งแชมป์กันทีมเดียว
กาแบบแบร์เบอร์ไปแล้วว่ายังไงก็เป็นบายันนะครับ
แต่ว่าเรื่องนี้มันมันมีมิติค่อนข้างซ้อนทับกันหลายเรื่องอยู่พอสมควรนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเชิงของ การเมืองด้วย

เดี๋ยวเรา จะมาค่อยเล่ากันนะครับ อืม
อย่างแรกที่อยากจะให้ดูก่อนก็คือพื้นที่ของเมืองมิวนิกนะครับ
จริงอยู่ ว่าเมืองมิวนิกจะไม่ได้เป็นเมืองหลวงของประเทศนะครับ อืม
เมืองหลวงของประเทศเยอรมันคือเบอร์ลิน นะครับ
แต่ว่าเมืองมิวนิกครับเป็นเมืองที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจสูงมาก
ไม่ใช่สูงแค่ของประเทศเยอรมันแต่เป็นสูงของระดับยุโรปนะครับ
แล้วก็เป็นเมืองที่มีความเจริญทางด้านวัตถุแล้วก็ทางวัฒนธรรมสูงมาก
เป็นอย่างนี้เรียกว่าเมืองท่าได้ไหม
มันคิดอย่างนั้นป่ะหรือว่าไม่ใช่เนอะ
คือถ้าเทียบถ้าเทียบกับความกับความเจริญหลายๆเมืองของของโลกมันก็คือมาจากเมืองท่ากันใช่ไหมครับ
แต่แค่มิวนิ กไม่ได้เป็นท่าว่างั้นเถอะแต่เมื่อมิวนิก
เมืองมิวนิกไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นเมืองท่าไหม นะครับแต่ว่า เอ่อมิว
คงรู้จักงานที่ชื่อว่า Oktoberfest อืมนะครับ คือคือถ้าผมจำไม่ผิดอะเบอร์ลินอ่ามิวนิกไม่ได้เป็นเมืองท่าแต่ว่าเป็นเมืองที่มีขนาดใหญ่ อ่า Oktoberfest ใช่
แล้วก็ก็คือ
เป็นเมืองใหญ่เอาจริงสมัยเด็กเราดูบอลเนอะเราจะเข้าใจมาตลอด
ด้วยซ้ำนะว่ามิวนิกคือเมืองหลวง
ตัวพี่อะเพราะว่าอ่าด้วยความเราดูบอลเนาะเราจะรู้จักบาเยิร์นอะอ่า
แล้วเรารู้สึกว่าทีมใหญ่แบบนี้มันควรจะเป็นทีมเมืองหลวง
ซึ่งเออเราก็ลืมไปอย่างเบอร์ลินมันก็มีแฮท่าเบอร์ลิน ซึ่ง ก็ไม่ใช่ทีมใหญ่มากนักเนาะครับ
ใช่ใช่ จริง เอ่อถ้าเรื่องแฮท่าเบอร์ลินเนี่ยมันมันพอที่จะเล่าเป็นเกล็ดนิดนึงก็ได้ครับ
คืออย่างแฮท่าเนี่ยเป็นทีมที่อยู่ในเมืองหลวงก็จริงนะครับ
แต่ว่าแฟนฟุตบอลจำนวนมากก็ไม่ไม่รู้ว่าแฮท่าเบอร์ลินเนี่ย เป็นทีมฟุตบอล เอ่ออาจจะหมายถึงว่า
คนจำนวนมากไม่รู้ว่าเมืองเบอร์ลินมีทีมฟุตบอลที่เป็นอยู่ในเมือง
คือคนจำนวนมากไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยครับว่าแบบ เฮ้ยเมืองเบอร์ลินที่เป็นเมืองเมืองเมือง เอ่อ capital เอาเป็นเมืองหลวงของประเทศเนี่ย มีทีมฟุตบอลด้วยนะครับ อืม เมือง หลวง อืม อืม อืม

ต้องบอกว่า แฮท่าเบอร์ลินเนี่ยครับเพิ่งมีการเปลี่ยน เจ้าของมาไม่นานมานี้ครับ

อย่างเจ้าของใหม่ของแฮท่าเบอร์ลินครับเขาก็มีความพยายามที่จะโปรโมท ให้แฮท่าเบอร์ลินเนี่ยเป็นเมืองที่เป็นทีมที่ดังมากขึ้นของ
ให้เป็นที่รู้จักของคนในแวดวงฟุตบอลมากขึ้นนะครับ
เพียงแต่ว่าในช่วงในช่วงนี้ครับทีมแฮท่าโบลินก็ผลงานไม่ค่อยดีนะครับ อืม
อยู่ในโซนท้ายตาราง ก็เหนื่อยหน่อยพอสมควรนะครับทีมนี้
ครับ กลับมาที่เรื่องของบายันกันต่อครับก็คือว่าเหมือนที่บอกไปครับ บายัน ได้รับ
ของเมืองมิวนิกใช่ไหมครับทำให้พวกเขาได้ทั้งความเจริญทางด้านวัตถุแล้วก็ทางวัฒนธรรมนะครับซึ่งมันส่งผลทางอ้อมต่อโลกฟุตบอลนะครับ อืม
จากความเจริญทางอ้อมที่ได้จากทางโลกฟุตบอลนะครับ
ในสิบอันดับแรกพบว่าแปดในสิบทีม
ปัจจุบันทั้งสองคนก็ไม่ได้อยู่เวที
มันก็สามารถแยกย่อยออกมาได้หลายเรื่องเหมือนกันนะครับ

แล้วก็ ลิขสิทธิ์มันก็เพิ่มขึ้นทุกปีในการที่มีการต่อสัญญาใช่ไหมครับ
เย่นก็จะได้ผลประโยชน์จากการที่เขาเป็นทีมอันดับหนึ่งของประเทศ
เงินก็จะค่อยทบไปในแต่ละปีนะครับ
อีกทั้งในเรื่องของแบรนด์ มาเยินก็เป็นทีมที่ชื่อชั้นของแบรนด์ของเขาถือว่าได้รับความนิยมไม่แพ้
โดยในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานะครับมีการสำรวจแล้วก็ระบุว่าแบรนด์ของบาเยิร์นมิวนิคครับ
ถือเป็นแบรนด์ที่มีมูลค่าอันดับที่สี่ของโลกฟุตบอล นะครับ
ทั้ง คิดว่าคนอื่นคงเดาถูก
ก็เป็นทุนทรัพย์ที่สะสมกันมาซึ่งบายันก็อยู่ในแรงเดียวกับทั้งสามทีมที่ว่านะครับ
เพื่อที่จะเวล คัมแฟนบอลรุ่นใหม่ที่อยู่ ที่ไม่ได้อยู่ในยุโรปนะครับอืม
แล้วก็มีการจัดตั้งสำนักงานในเซี่ยงไฮ นะครับ
ซึ่งเป็นประเทศจีนก็แน่นอนอยู่แล้วการการไปบุกตลาดประเทศจีนเนี่ยมันมันเป็นเรื่องที่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าตลาดจีนคือมีประชากรเยอะ
ซึ่งมันก็เป็นจุดที่ถ้าสามารถกลุ่มความได้เปรียบตรงนี้ได้มันก็จะมีโอกาสที่จะได้เงินอีกมหาศาลนะครับ
แล้วก็ไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับก็บายันก็มีการจัดตั้งสำนักงานในประเทศไทยด้วยครับ
ในเรื่องของการตั้งสำนักงานนะครับไม่ว่าจะเป็นที่มิวนิกเป็นซิ่งไฮหรือเป็นกรุงเทพนะครับ
ก็ชัดเจนครับมันก็มีผลเรื่องของการค้าแน่นะฮะ
เพราะว่าการที่บายันมิวนิกไปปักทงไว้ที่นิวยอร์กเนี่ย
มันก็เป็นเรื่องง่ายที่ทางบายันมิวนิกจะทำการดีลกับแบรนด์ที่มาจากอเมริกานะครับ อ๋อ

เพราะว่าไม่ค่อยได้ดูบายันนะพูดจริง
เป็นหาบแน่ๆครับ เรา เรา เรา แบบอยู่ตรงข้าม เราอยู่ตรง ข้ามบาเยิร์นฮะ นั่นแหละครับ ก็ได้นานๆทีก็ได้ดูเออมันก็เอ้ยไอ้บาเยิร์นบางทีมันก็ ไม่ได้เก่งกาจไปตลอดเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม นะครับ อืม เป็นเรื่อง ปกติเออ อืมอืม
เรื่องของการตั้งสำนักงานเนี่ยครับก็ไม่ได้มีแค่เรื่องของการค้าอย่างเดียว
ก็เป็นพื้นที่ในการหานักฟุตบอลชั้นเยี่ยม จากพื้นที่อื่นๆทั่วโลกที่ไม่ใช่แค่ยุโรป
เหมือนเป็นการตามหาช้างเผือก
ขณะเดียวกันการสะสมทุนทรัพย์ที่ไม่ได้อยู่ในรูปแบบของตัวเงิน
บายันก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก
ความสำเร็จที่ว่านี้ก็คือจากผลงานที่พวกเขาคว้าแชมป์
นะครับแล้วก็การคว้าแชมป์ของบายันเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่พวกเขาสามารถดึงดูด นักเตะ ที่เป็นคนเยอรมันเอง
หรือเป็นนักเตะที่มาจากลีกอื่นหรือนักเตะต่างชาติที่มาค้าแข้งในบูเดฟริกา
เวลาที่จะย้ายทีมเขาก็จะเลือกมาเยอร์มิวนิกเป็นตัวเลือกแรกเสมอ อืม
ความยิ่งใหญ่ของบายันที่มีต่อนักเตะต่างชาติเองนักเตะเยอรมันเองเนี่ยครับ เป็นเรื่องที่น่าตกใจเหมือนกัน
เพราะว่าถ้าเราไปดูเกมนัดชิงฟุตบอลโลกครับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดสอง จนถึงปี
สองพันสิบแปด นะครับ ไม่นับ อืม
สองพันยี่สิบสอง นะเพราะว่าสองพันยี่สิบสองยัง ยังไม่ได้เตะฟุตบอลโลกจะพบ ว่า อือ ๆ อืม
ในเกมนัดชิงฟุตบอลโลกทุกครั้งตั้งแต่ปี แปดสิบสอง จนถึง สองพันสิบ
คือมันฟังดูเหมือนไม่มีอะไรนะแต่เอาจริงมันเป็นเรื่อง ที่ยากมาก อ่า
ยกตัวอย่างนะครับ สองพัน สิบแปด ไม่ง่ายไม่ง่ายแน่นอนการันตีว่าไม่ ง่าย ไม่ง่ายครับ ไม่ง่ายไม่ง่ายหรอกอืม
เพราะว่าเรื่องนี้ลองดูก็ได้ครับปีสองพันสิบแปดนะครับลองไปเสิร์ชดูก็ได้ทีมชาติ
ส่วนฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ อันนี้ไม่ต้องพูดถึงเพราะว่า สองพันสิบสี่ ที่บราซิลเยอรมันเป็นแชมป์โลก
เพราะว่า บาเยิร์นมิวนิกกับเยอรมันอะมันคือแทบจะ เป็นเนื้อเดียวกันอยู่แล้วไม่ต้อง นับเลยนะ อืม
คือไม่ต้องนับครับว่าเยอรมันมีนักเตะที่เป็นเอ่อมาจากบาเยิร์นกี่คนครับมันแทบจะ มันแทบจะแบบเกิน อืม เกินครึ่ง
อาจจะเกินครึ่งหรือแบบเกินหนึ่งในสามอะอะไรแบบนี้เป็นนักเตะที่มาจาก
มาจากบายันนะครับหรือแม้แต่ปีสองพันสิบนะครับ
ที่สเปนคว้าแชมป์โลกเนี่ย แม้ว่าฝั่งสเปนที่เป็นแชมป์โลกเนี่ย
จะไม่มีนักเตะของบายันแต่ทีมรองแชมป์โลกก็คือทีมชาติ
นะครับ ส่วนปีก่อนก่อน หน้านั้น ก็มีหมดครับหนีไม่พ้น
อย่างปีอย่างถ้าจำไม่ผิดอย่างปีเก้าแปดที่ฝรั่งเศสเป็น
แชมป์โลกก็อา
คนนี้เป็นนักเตะฝรั่งเศสก็จริงแต่ว่า
ในช่วงในช่วงในช่วงปีเก้าแปดเนี่ยเขาเป็นนักเตะให้กับบาเยิร์น
แล้วก็จริงเนี่ยลิซาราซูเนี่ยเล่นให้กับบาเยิร์นสองรอบด้วยซ้ำนะครับ
ก็คือปี เก้าสิบเจ็ด ถึง สองพันสี่ นะครับแล้วก็เว้นวักไปกลับมาค้าแข้งกับบาเยิร์นในช่วง
ก็คือแขวนซัดกับบาเยิร์นนี่แหละนะครับลิซาลาซู
แบ็คซ้าย เขามีเชื้อ สายบาสด้วยครับ อ่าแบ็กซ้าย

สามารถเล่นให้กับทีมแอตเลติกบินเบาได้
ต้องเป็นคนแขวนบาสเท่านั้นอันนี้คิดว่าหลายคนน่าจะทราบแล้ว
นะครับ ใช่ก็คือมีความชาตินิยมครับ
จะต้องมีเชื้อสายทางใดทางหนึ่งที่เป็นเกี่ยวข้องกับบาสอันนี้

จริงในขออภัยครับ
ในไทยเองในไทยลีกก็เคยมีใช่ไหมครับ
ทีมเลย ซิตี้หรือเปล่าแต่ผมจำไม่ได้อืม
ที่แบบเขาจะใช้นักเตะอีสานล้วนอะไรอย่างนี้ครับ
ก็ใกล้ เคียงกัน อ่า นะครับใช่ใช่
แล้วก็ นอกจากนี้ครับ
ด้วยวัฒนธรรมบางอย่างของบูนเดฟริก้าเนี่ยครับ
เขาไม่ได้มองแบบเดียวกับลาลิก้าหรือพรีเมอร์ลีก
คือในบูเนสซิก้าเนี่ยทีมคู่แข่งของบายันเนี่ย
ในหลายครั้งเขาก็เต็มใจ
ที่จะขายนักเตะของตัวเองให้กับบายัน
แต่แน่นอนครับมันก็มีในหลายครั้งที่ที่ทีม
ก็ไม่อยากจะขายนักเตะโตเก่งให้กับทีมอย่างบาเยิร์นมิวนิก

อย่างกรณีของมาเรลนอยเยอร์ก็
ก็เป็นกรณีที่เป็นปัญหาเหมือนกัน

ค้าแข่งกับบาเยิร์นแต่สุดท้ายก็ย้ายไป
โดยที่ก็ค่าตัวก็ประมาณประมาณนึงครับสิบแปดล้าน
ผมจำตัวเลขเป๊ะไม่ได้แต่ก็หลักสิบกว่าล้านครับ
ก็ มันก็เหมือนเสียนักเตะตัวเก่งให้กับคู่แข่งอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ หลายทีมก็ไม่พอใจก็มีบ้าง

อืม อืม ใช่ครับ
แล้วก็การที่นักเตะคนใดคนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นคนจากเยอรมันเองก็ตาม

มันคือการที่นักเตะคนนั้นจะมีโอกาสซึ่งถึงเรื่องของความสำเร็จ
เรื่องของเงินไปจนถึงการติดทีมชาติ
ใช่ใช่เรื่องทีมชาติน่าจะเป็นประเด็นสูงมากเนอะ ใช่ใช่

ผมเล่าไว้นิดนึงว่าทางผู้บริหารของดอสมุนเขา
ให้สัมภาษณ์ว่าเขาจะไม่ขายนักเตะของตัวเองให้กับ
บาเยิร์นมิวนิกอีกแล้ว นะครับ
ก็ไม่มีนะก็ไม่มีนักเตะบายันคนไหน
ไม่มีนักเตะของดอสมุนย้ายไปบาเยิร์น
มีแต่ว่านักเตะบาเยิร์นย้ายมาดอสมุนก็คือนิคลาสชูเล่
อืม อ่าอันนี้ล่าสุดเลยครับก็คือในช่วง
ในช่วงตลาดซื้อขายหน้าหนาวก็คือเซ็นสัญญาล่วงหน้านะครับ
อืมคราวนี้ครับจากที่เล่ามาทั้งหมดนะครับ
ดูเหมือนว่าบายันจะเป็นทีมที่มีเส้นทางความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง
นะครับดูแล้วทุกอย่างมันมีความสวยหรู
ดูแล้วไม่มีจุดหักเหเลยแต่ความเป็นจริงแล้วนะครับ
เมื่อหลายสิบปีที่แล้วก็คือในช่วงหลังปีหนึ่งเก้าเจ็ดห้าจนถึง ประมาณ
ปีหนึ่งเก้าแปดศูนย์นะครับ
ช่วงห้าปีเนี่ยครับเป็นช่วงที่บา
ไม่ประสบความสำเร็จใดเลยนะครับมีหนี้สินมากขึ้น
มีหนี้สินเพิ่มพอกพูนมากขึ้นแต่จุดเปลี่ยนของเรื่องนี้ครับ
เพียงแต่ว่าเขาก็แขวนซัดในช่วงประมาณปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด นะครับประมาณ
คือ ไม่ได้ขายแค่เสื้อบอลไม่ได้ขายแค่ผ้าพันคอแล้ว มันต้องขายอย่างอื่นเพิ่มไปเช่น
แต่ว่าถ้าเรามองในปี สองพันยี่สิบสอง ครับของเหล่านี้ครับไม่ว่าจะเป็นชุดเครื่องนอนมีดโกนหนวดเครื่องปิ้งขนมปังอันเนี้ยธรรมดาแล้ว
เพราะฉะนั้นแล้วในยุคนั้นนะครับมันคือแนวทางที่ใหม่มาก
นะครับใหม่มาก หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ห่างกับตอนเนี้ยโห มันมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงแบบเยอะมากนะครับ
ตั้งแต่แบบเกิดมาเริ่มดูบอลตอนปีสองพันก็ได้
เพราะว่าสนามเนี่ยมันสร้างเพื่อมารองรับกับการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกในปีหนึ่งเก้าเจ็ดสองที่กรุงมิวนิกเป็นเจ้าภาพนะครับ อ่า

มันค่อนข้างมันแม้ว่ามันยังไม่ดูเก่าแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จริงแต่ว่ามันก็ขยับขยายอะไรยาก ใส่เทคโนโลยีโน่นนี่นั่นยากแล้ว

ก็จะเป็นจากขาวก็จะเป็นสีแดง
แล้วก็ในช่วงเหตุการณ์ที่เพิ่งผ่านมาก็คือการที่รัสเซียไปลุกรานยูเครน
จริงแล้วถามว่าการที่ทีมสโมสรฟุตบอลไม่ได้เป็นเจ้าของสนามเป็นเรื่องแปลกไหม
ไม่แปลกนะครับไม่แปลกไม่แปลกเลย
ก็คือเริ่มเช่าผมจำเริ่มปีเริ่มเช่าไม่ได้แต่สัญญาเช่าเก้าสิบเก้าปี อืม เก้าสิบเก้าปีนะครับ
อ่าหรือ แม้แต่ เรียกว่าเช่าครับเพราะว่าไม่ได้เป็นเจ้าของอยู่ดีพอครบสัญญาก็ต้องมาทำการต่อสัญญาใหม่ นะฮะ เอ่อในเซเรีย เรียกเช่าไหมอย่างงี้ อืม
อันนั้นก็คือสนามของสภาเมืองตูรินนะครับ

เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องจ่ายเงินให้กับสภาเมือง
ก็สิ่งที่ต้องเสียก็มีแค่เรื่องของภาษีนะครับ
เรื่องของภาษีสารพัดภาษีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นเรื่องที่แบบไม่ไม่ต้องพูดถึงเราเข้าใจกันดีอยู่แล้ว นะฮะ อ่า

มีแค่ความตายกับภาษีที่เราหนีไม่พ้น

สิ่งที่เขาจะทำก็คือจะพยายามดึงดูดนักเตะที่ดีที่สุดของลีกเข้ามาสู่ทีมบาเยอร์มิวนิก

นั่นเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดสอง ทีมบาเยิร์นมิวนิกถึงมีนักเตะที่อยู่ในชุดแชมป์โลกเสมอ

ก็ตีกลมนะครับเขาเข้าทำงาน หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ใช่ไหมครับปีนี้ปี สองพันยี่สิบ
ก็พูดง่ายครับ จากวันนั้นถึงวันนี้สี่สิบสองปี
แล้วก็เป็นอาณาจักรที่แข็งแกร่งมาก
ถ้ามันบ่อยเราก็คงไม่ได้เห็นบาเยิร์นคว้าแชมป์เก้าสมัยติด
เกร็ดความรู้อีกนิดนึงครับบาเยิร์นมิวนิกเป็นหนึ่งในสโมสรไม่กี่แห่งของโลกที่ไม่มีหนี้สิน
ไม่มีหนี้สินจริงๆอีกทีมนึงก็คือดอร์ทมุนด์ดอร์ทมุนด์เขาเคลียร์หนี้ไปจนแบบเหลือศูนย์แล้วจาก ที่เราเล่าใน episode ที่สามลองย้อนกลับไปฟังได้

มีอีกเรื่องหนึ่งครับที่เป็นเกร็ดเหมือนกันนะครับ
ผู้ถือหุ้นของบายันนะครับ
โดยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย

มี มี minority หรือบริษัท

อารีอันส์แล้วก็อัลดี้รถยนต์อัลดี้นะครับ

จะต้องเป็นเสื้อจาก จากอาดีดาสเท่านั้น

อาจจะไม่เคยลอง สังเกต กันเนาะเรื่องนี้ส่วนชื่อสนาม
ใช่ส่วนชื่อสนามก็คงจะต้องเป็น
อาริอันไปตามเรื่องของสัญญาณ
แล้วก็เบาะที่

เบาะหนังของอัลดี้เท่านั้นด้วย

เพราะว่าอัลดี้คือผู้ถือหุ้น แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ

อัลดี้อารีดาสอาริอันถือหุ้น

ก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นอาดีดาสอารีอัน

เรื่องบังเอิญ เอ่อ

โดยเฉพาะการตีตลาดในต่างประเทศนะครับ นอกเหนือจากยุโรปไปตีตลาดอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยครับ
สุดยอดผู้รักษาประตูของยุคนั้นหนึ่งคนเลยล่ะ
สาเหตุมันมีคำตอบให้ง่ายหนึ่งข้อหนึ่งข้อถ้วนครับ

ก็คือเป็นคนที่หาเงินให้กับสโมสรเก่งมาก
แต่ว่าความรู้ทางฟุตบอลเป็นศูนย์

ระหว่างผู้บริหารที่เป็นนักฟุตบอลกับ นักธุรกิจมืออาชีพ

กลายเป็นยอดทีมของบุนเดฟลิก้านะครับ
ก็คือจะต้องวกกลับไปที่เรื่องของความเป็นเจ้าของ
นั่นเป็นเพราะว่าในปัจจุบันบูเดฟซิก้ามีกฎที่เรียกว่าห้าสิบ
บวกหนึ่งนะครับ อืมคือยังไง
ซึ่งกฎนี้คงจะ อาจจะไม่อธิบายลึกมากอาจจะอธิบายคร่าวๆนะครับ
โดยภาพรวมเนี่ยกฎห้าสิบบวกหนึ่งเป็นกฎที่สร้างโอกาสที่ดีมากๆให้กับบาเยิร์น
ในการที่จะปิดโอกาสคู่แข่ง ร่วมลีก
ย้ำนะครับมันคือการปิดโดยที่บายันก็ไม่ได้เป็นคนล่างกฎนี้มา
แต่ว่าบาเยิร์นได้รับผลประโยชน์ทางอ้อมจากกฎนี้
ส่วนกฎห้าสิบบวกหนึ่งถ้าให้อธิบายแบบง่ายๆครับก็คือกฎที่ป้องกันการเทคโอเวอร์จากมหาเศรษฐีต่างแดน
นะครับก็คือพูดง่ายคือเราจะ เห็น บุนเดสติก้าถูกเทคโอเวอร์โดยเศรษฐีจากซาอุดีอาระเบียจากอเมริกาน้อยมาก อ๋อโอ เค
เพราะว่าเขาคือบริษัทขายยาชื่อว่าบายเออร์
ถ้าคนรู้จัก ใช่ เอ่อจริงๆมันก็มีดราม่านิดหน่อยก็คือในส่วนของฮอฟเฟนไฮม์
ที่มีดีมาฮอปซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจไอทีชื่อดัง
แต่ว่าคนนี้มันก็เขาก็ซื้อธุรกิจมาตั้งแต่แบบเล็กตั้งแต่แบบดิวิชั่นต่ำ
แล้วก็ กรณีของไลฟ์ซิกก็มีปัญหาเหมือนกัน
เพราะว่าเป็นการเป็นการถือหุ้นโดยบริษัทนายทุนเป็นหลัก
นะครับเพียงแต่ว่าสองทีมเนี้ยก็มีจุดร่วมคล้ายกันก็คือพวกเขาซื้อทีมที่อยู่ระดับล่าง
ล่างแล้วค่อยไต่ขึ้นมาจนถึงบูเดฟริก้า

ใช่ซึ่งผมเชื่อว่าตอนนี้บูเดฟริก้าก็พยายามหาวิธีการป้องกันในอนาคต
นะครับจริงแต่ว่ายังไม่เห็นภาพในตอนนี้
นะครับ คราวนี้กลับมาที่ อืม
ใช่แต่ว่ามันก็เหมือนที่ผมบอกไปครับมันก็มีระบบการจัดการที่ดี
แต่ว่ามันก็มีจุดอ่อนก็คือเป็นการเปิดปิดโอกาสให้กับทีมอื่นที่จะเติบโต
แต่ว่าคนที่ถือหุ้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นแฟนบอล เวลาที่แฟนบอลถือหุ้น
พวกเขาก็คงจะไม่อยากให้ทีมตกอยู่ในสภาวะที่สุ่มเสี่ยงทางการเงิน หรือการล้มละลายอยู่แล้วอืม
ในทางตรงข้ามนะครับการมีอยู่ของกฎห้าสิบบวกหนึ่งนั่นหมายความว่าทีมฟุตบอลในบูเดฟริกาจะไม่มีทีมที่ มีมหาเศรษฐี
ทำให้ทีมต่างในบูเดฟริก้าครับจะไม่มีโอกาสที่จะเสริมทัพ
มาแข่งกับบาเยิร์นมิวนิก อืม เนี่ยครับจึงจึงเป็นสิ่งที่ผมบอกว่ากฎห้าสิบบวกหนึ่งอะเป็น
เพราะว่ามีกฎอันนี้มากั้นไม่ให้เกิดการที่จะใช้เงินเกินตัวนะครับ
พอทุกทีมมีการตั้งรับทางการเงินนะครับที่เป็นกำแพงสูงมาก
ผมว่าแฟนบอลทุกคนคงตอบได้นะครับเป็นคำตอบ เดียวกันว่าไม่ดี ไม่ ดีแน่นอน นะครับ อืม อืม
ด้วยเหตุผลที่ไม่ต้องบอกอะไรมากผมเชื่อว่าแฟนบอลทุกคนมีคำตอบ
และเป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุดก็คือมันทำให้ ฟุตบอลมันไม่สนุก นะครับ อืม
ผิดกับพรีเมอร์ลีกความสนุกของพรีเมอร์ลีกก็คือการที่มีทีมฟุตบอลจำนวนมาก
เป็นทีมที่ได้ลุ้นแชมป์ได้แย่งแชมป์นะครับ
คือแชมป์จากแบบ จากหลีกรองเนาะแล้วก็ขึ้นมาครั้งแรกแล้วแชมป์เลยอะอืม

นะครับ นั่นแหละครับก็คือการที่มีแชมป์ที่ถูกผูกขาดตั้งแต่เกมแรกของฤดูกาลเนี่ยยังไงมันก็ไม่สนุก นะครับ
เขาก็ให้ความเห็นเรื่องนี้มาตลอดจริงเขาให้คำตอบเรื่องนี้มาตลอดตั้งแต่ปี สองพันสิบ
จนถึงปีสองพันยี่สิบเอ็ดเขาก็ยังพูดเรื่องนี้อยู่ก็คือว่ามันไม่ใช่เรื่องดีเลยเวลาที่แบบ
ลีกฟุตบอลมันไม่มีการแข่งขันแบบจริงจังอย่างนี้ครับ
ไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นระยะกลางระยะยาวนะครับ
เพราะว่าจริงแล้วถ้าเราจะบอกว่า
แล้วมันจะการันตีประสบความสำเร็จมันไปไม่ได้ครับ
เพราะว่าถ้าว่าจริงทีมในลอนดอนจำนวนมากครับ

ก็แค่อย่างเชลซีอย่างอาเซนอนใช่ไหมครับอย่างสเปอร์ก็ไม่สำเร็จ
เรื่องของการอยู่ในชัยภูมิที่ดีมันก็เป็นแค่ปัจจัยหนึ่ง
แต่ว่าเรื่องของวิชั่นของผู้บริหารก็สำคัญ
ซึ่งบายันสามารถที่จะพัฒนาจุดนี้ได้จากที่เราเล่าไปนะครับ
แล้วก็ ลูดี้โฟเลอร์ก็บอกต่อไปครับว่า
จริงแล้วเนี่ยสิ่งที่สิ่งที่ทีมในบูเดฟริก้าจะต้องทำนะครับ
ก็คือการเพิ่มเรื่องของความทะเยอทะยาน

เป็น เรื่อง ของสติอืม ใช่ไหมพี่ ตาคิด คิดคิดทันตามผมใช่ปะก็ จริงนะก็จริง ทีมอื่นดูแบบ
ใช่คือมันมันเหมือนกับสู้ไม่ได้แล้วก็

ค่อยเล่นไปอะเออเล่นเล่น เล่นไปเถอะเออยังไงก็ได้ยังไงเขาก็ได้แชมป์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ค่อยๆเล่นไป
ใช่แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเนี่ยสิบเจ็ดทีมบูเดฟริก้าเนี่ย
ผมยกตัวอย่างเป็นทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น เลยก็ได้ อืม
ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นอาจจะแค่ set goal ของตัวเองอะ
ส่วนแชมป์ไม่ได้คิดอย่างนี้มันก็มันก็ชัดเจนแล้วว่า
แล้วถ้าเกิดมันมันไม่ใช่มีแค่บาเยิร์นไม่ใช่แค่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น
คิดแบบเดียวกันแปลว่าทุกคนไม่ได้หวังแค่แชมป์
ทุกคนหวังแค่ติดที่สองที่สามที่สี่แค่นั้นเอง
นั่นแหละครับมันก็เลยแบบเป็นเรื่องของการขาดความทะเยอทะยานที่มันหายไป
สิ่งที่ควรจะต้องเพิ่มก็คือมีความทะเยอทะยานที่จะต่อสู้ให้ได้
ในเรื่องของความทะเยทยานนะครับผมว่า
ทีมจากพรีเมียร์ลีกเป็นทีมที่สะท้อนเรื่องของความทะเยอทะยานได้ดีกว่า
ครับ พวกเขามีการรีวิวทีมได้ดีมากนะ อืม
คือพวกเขาสะท้อนให้เห็นแล้วว่าพวกเขาไม่ได้แค่อยากที่จะ
เพื่อที่จะเอาชนะแล้วก็เอาแชมป์กลับมาให้ได้
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับมันไม่ได้มันแทบจะไม่ได้เห็นจากทีมจากบูเดฟริก้ามากนัก
เท่าที่สังเกตนะครับจากการที่ดูบูเดฟริก้ามา
นี่ครับก็คือเรื่องของความทะเยทะยานของทั้งสิบเจ็ดทีมอาจจะต้องเพิ่มมากกว่านี้
แล้วก็ในช่วงก่อน เออจริง

ใช่ครับในช่วงก่อนที่เราจะอัดใน episode นี้ครับ
มันก็มีข่าวขึ้นมาพอดี

ทีมการชิงแชมป์มากขึ้น
คือเหมือนที่ผมบอกไปตอนต้นของของ episode นี้ใช่ไหมครับว่า
กับทีมเลื่อนชั้นจากลิก้าสองนะครับ
แต่ว่าเขาก็เลยมีการเสนอมาว่า
พื่อที่จะหาทีมใหม่
นอกเหนือจากในเวลาปกติ

บูเดฟซิก้ามีสิบแปดทีมใช่ไหมครับ
มันก็จะเตะกันสามสิบสี่นัดนะครับ

จะยังไม่ได้อันดับหนึ่ง สอง สาม สี่อย่างแท้จริง

ก็คือสายตะวันออกแปดทีมสายตะวันตกแปดทีม
แล้วก็มาแข่งกันแข่งแข่ง
สุดท้ายก็คือที่หนึ่งของสายตะวันออกกับตะวันตกก็มาเจอกัน

อะไรอย่างเงี้ยอืมนะครับ

ก็อาจจะทำให้ให้ทีมมันมีการตื่นเต้น
บอลไม่กี่เกมไม่กี่นัดอย่างนี้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้
ทีมที่หนึ่งเจอกับทีมที่สี่ทีมที่สองเจอกับที่สาม
บาเยิร์นอาจจะแพ้ทีมที่ได้อันดับที่สี่ก็ได้นะ
หรือจะไปแพ้ในรอบชิงที่ต้องเจอกับทีมที่สองทีมที่สาม

มันแค่เป็นแค่ทฤษฎีที่เขาพูดกันขึ้นมานะครับ

แต่ความจริงคือไม่ใช่ครับ อ่าอ่า
เป็นคนที่ออกมาเห็นด้วยกับแนวความคิดนี้ครับ
เออเจ๋งว่ะ
เสียโอกาสในการคว้าแชมป์
เขาก็เขาก็มองว่าเฮ้ยมันทำให้แฟนบอลอาจจะได้เห็นฟุตบอลบูเดสติก้าที่ตื่นเต้นมากขึ้น

หาทีมตกชั้นหาทีมเลือดชั้นอย่างนี้มัน
มันไม่ได้เป็นของใหม่ในยุโรปนะครับ
เพราะจริงคืออย่างบอลสก๊อตทิพรีเมียร์ลีกหรือดิวิชั่นหนึ่งเบลเยี่ยมเนี่ย
ก็คือเตะฤดูการปกติจบไปแล้วนะครับ
ก็จะมีการขีดเส้นว่าอ่า

ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าบูเดฟติก้าจะเอารูปแบบแบบไหนมานะครับ
เชียร์ให้พรีเมียร์ลีกทำอย่างนี้บ้างครับ
แต่ผมว่าบอลพรีเมอร์ลีกมันมันมีการแข่งขันในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับ
มันมันไม่เหมือนกับบุนเดฟริก้าที่แบบมันปลุกปีแชมป์

เพียงแต่ว่าผมอยากจะชี้ผมอยากจะชี้ปัญหานะ

ก็บอกว่าไม่หรอกทีมลิเวอร์พูลพี่จะได้มีโอกาสไง

มีโอกาสแบบเอ้ยนัดเดียวเป็นแชมป์ได้อะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าเกิดปีนั้น ลิเวอร์พูลได้อันดับหนึ่ง
ก็ต้องไปเตะเพย์ออฟแล้วเกิดแพ้ขึ้นมาก็เสียหายเหมือนกันนะ
เออ เออเออเออก็เซ็งอยู่เนาะ

ผมอยากชี้ให้เห็นปัญหาของการเพย์ออฟเหมือนกันนะ
จริงเหมือนที่เล่ามามันดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่สวยหรูนะครับ

แล้วก็ปัญหาใหญ่แล้วก็เป็นปัญหาเดิมด้วย
ประเด็นก็คือว่าการแข่งเพย์ออฟจริงมันไม่ได้เป็นการแก้ปัญหาที่ถูกจุด

เพราะว่าการแข่งขันมันก็คือการแข่งขันโดยแค่เพิ่มแมทเฉย
โดยที่ ปัญหาเดิมก็คือบายันที่เป็นทีมที่มีทรัพยากรเยอะที่สุดของลีก ก็ยังกลุ่มความได้เปรียบอยู่ดี

เพราะว่าถึงที่สุดแล้วไม่ว่าจะเป็นสิบเจ็ดทีมทีมอื่นทีมไหนก็ตามชื่ออะไรก็ตาม
พวกเขาก็ ไม่ได้เป็นคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อกับบาเยิร์นมิวนิกอยู่แล้วอืม

แต่ถ้าถามในมุมมองอีกมุมหนึ่งก็คือว่า

มันไม่ได้แก้ปัญหาตรงจุดนะครับ
เพราะว่าจริงแล้วถ้าจะแก้ปัญหาให้ตรงจุด
มันจะต้องเป็นเรื่องของการกำหนดเพดานค่าเหนื่อย
การกำหนดเพดานค่าใช้จ่ายของแต่ละทีมนะครับ
อย่างทีมในอเมริกันเกมอย่างนี้ครับ
ระบุออกมาในแต่ละปีนะครับ
เพียงแต่ว่าในเรื่องของการกำหนดเพดานค่าเหนื่อยเพดานค่าใช้จ่ายอันนี้มันทำยาก

มันจะต้องทำกันทั้งทวีปยุโรป
นั่นแหละครับซึ่งถามว่ายากไหมบอกเลยว่ายากมาก

อเมริกันเกมมันไม่ได้มีระบบ อะคาเดมี่มีระบบ
การเทรด อืม นะครับ ซึ่งฟุตบอลมันไม่ใช่อย่างนั้น อืมฟุตบอลไม่ใช่อย่างนั้นเลยคือถ้าคุณจะทำได้คือคุณต้องกำหนด เป็นวาระแห่งชาติของยุโรป อืม อืม อืมใช่ใช่

เรื่องของการใช้เงินเพราะว่ายุโรปคือศูนย์กลางของโลกฟุตบอลใช่ไหมครับ
ถ้าคุณทำได้ประเทศลีกอื่นก็อาจจะทำได้
แต่ว่านั่นแหละครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
เออดูแล้วเรื่องใหญ่เหมือนกันเนาะ
เรื่องใหญ่มากครับผมเคยคิดเล่นด้วยซ้ำก็คือว่าถ้าเกิด
เป็นนักเตะจากอาคาเดมี่ตัวเองก็อาจจะได้แคปที่สูงหน่อย
แต่คราวนี้มันก็มีปัญหาเหมือนกันก็คือถ้าเกิดแบบนั้นอะการ
ทีมอื่นก็จะมีการตุนนักเตะเยาวชนมากขึ้น
เพื่อที่จะเลี่ยงการใช้แคปอะไรอย่างนี้
มันก็ยังมีปัญหาตามมาอยู่ดีนะครับ
จะคิดยังไงกับการทำให้ฟุตบอลเนี่ยมันมีความแฟร์
จากการแข่งขันที่มีความเป็นธรรมมากขึ้นหรือแข่งขันที่แบบสมน้ำสมเนื้อขึ้น
นะครับ อืมในมุมมองผมก็คือเห็นด้วยกับกับการกำหนดเพดานค่าเหนื่อยการใช้เงินแหละ
แต่แค่ว่ามันทำยากมากนะ มันทำยากมาก
ดูเป็นเรื่องเรื่องไกลตัวขึ้นมาทันทีทันใด ใช่ ก็จ อืม
แต่จริงปัญหาการผูกขาดเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่เริ่มมาจาก ความยิ่งใหญ่ของบายันอย่างเดียว
ก็ ลอยตัวไปแล้วทีมอื่นก็โดน จำกัดกฎเพดานไปเรียบร้อยแล้ว
ที่เกี่ยวกับเรื่องของการใช้จ่ายเงิน เป็นต้น
ใช่คือปัญหาของบูเดฟริก้าคือภาพปัญหาใหญ่ที่สะท้อนถึงวงการฟุตบอลระดับนานาชาติ
ถ้าจะให้จำกัด นิยามของ episode นี้นะครับ อืมอืม

ก็เป็นเรื่องของจะเรียกว่าอะไรดีล่ะ
ปัญหาปัญหาเชิงโครงสร้างครับพูดง่ายปัญหาเชิงโครงสร้าง
มันไม่ใช่แค่ปัญหาของทีมไหนทีมนึงหรืออะไรก็ตามแต่ละมันเป็นเรื่อง

มันก็จะเป็นปัญหา ที่มันพันผูกต่อไปอีกใช่ใช่
คือแบบมันมันมากกว่า แค่เรื่องฟุตบอลแล้วมันเป็น ใช่
เรื่องของโครงสร้าง เรื่องของวิธีการ บริหารจัดการลีกเลยแหละ มันก็เลยทำให้
มันโดมิเนตไปแล้วลีกนี้มันแทบจะแบบเป็นลีกใช่

กว่าของ โลกฟุตบอลจริงเป็นเรื่องโครงสร้าง

จะมีเรื่องอย่างนี้มาอีกเรื่อยๆไหมพี่บอย
มีมีครับแต่ว่าก็คงจะไม่ใช่เร็วนี้ครับ

นั่นน่ะสิ ยังคิดไม่ออกเหมือนกันครับเออ
จะเรื่องอะไรครับก็จริงก็มีคิดหลายเรื่องครับก็อย่าง

ใครนึกอะไรออกก็บอกเราด้วยนะครับ

เนาะ โอเค ก
แต่พอคุยมันก็เนี่ยก็ปาไปจะเป็นชั่วโมงเหมือนกัน
เข้มข้นเหมือนจะจะเป็นเรื่องที่ดูไกลๆตัวแต่พอพูดไปพูดมามันก็มีความเข้มข้นของมันอยู่นะ
ใช่ครับ เหมือนเดิมแหละ เราก็คงหาข้อมูลแบบนี้มา
ที่ที่เอ่อจะมาเขาเรียกอะไรดีล่ะ
มาเปลี่ยนมุมมองเนอะทำให้เราเข้าใจ
สู่กันฟังด้วยก็ได้ครับ
เวลาเราดูบอลอะมันก็จะมีความแบบ
เห็นเฉพาะในสนามอะแต่ทีนี้เราก็จะเข้าใจของบริบทภาพรวมมันมากขึ้นแหละ
ถ้าเราได้ได้ รู้เรื่องราวเหล่านี้บ้างเนาะมันก็จะ พอจะเข้าใจในวิธีการคิดของแต่ละทีมแต่ละสโมสรว่า มันโดนมันมันมีโครงสร้างในวิธีคิดแบบไหนกันบ้าง อืม
ใช่ครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามเราเหมือนเดิม

ใช่ก็ ลองดูว่า มาลุ้นว่าวีคต่อไปของเราเนี่ยจะเป็นจะเป็นใคร

ใช่ครับ นะครับ
ช่องทางโดยตรงของเราก็ของไทยรัฐโดยตรงไทยรัฐออนไลน์
น่าจะ YouTube ตอนนั้นแหละ ที่ เพราะว่าสามารถ คอมเมนต์

แต่ถึงเวลานั้นเราอาจจะนึกออกแล้วก็ได้นะ

มาณนี้ครับผม ลิ้นพันแล้วครับตอนนี้
ดึกแล้วนะครับตอนนี้เราอัดกันค่อนข้าง ดึก ดึกมาก ดึกมาก ครับ ดึกมากครับ ดึกมากแล้วผมเพิ่ง

ใช่ครับอาจจะเล่ามึนนิดนึงครับ

โอเคถ้างั้นเราแยกย้ายกันดีกว่า

นะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามรายการเราด้วยนะครับ ครับผม
ทุกวันเสาร์ บ่ายสองโมงเช่นเดิม ครับ
ครับยังไงวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อน
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ Extra Time
สต์ เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที